ใกล้อะไรคะ ใกล้วันคอนเสิร์ตนะคะ รวมตัวศิลปินยุค เก้าสิบ อาร์ เอส Fan Meeting
สิบเจ็ดธันวาคมเจอกันแน่นอนค่ะ

เพราะว่าตอนนี้บัตรหมดขายหมดเกลี้ยงค่ะ

แล้วก็เป็นอันสลบที่ฮิตมากยุคนั้นคุณผู้ชม

ดิฉันได้ซ้อมกับเพื่อนแล้วค่ะ

เสิร์ตครั้งนี้เป็นการรวมตัวของศิลปิน

ไม่มีผิดนะคะมันจะผิดยังไงเอาไปฟังคุณนุ๊กสุธิดา

ลบค่ะ เราจะทำสถิติว่า

อายุเยอะมารวมกันเยอะที่สุด

ค่ะ เรียกว่าครึ่งข้อนพันปีเลย
ใช่ค่ะรถพยาบาลอะไรอย่างนี้จะต้องลายล้อมแล้วค่ะ
ถ้ามีท่าเต้นแล้วเป็นอันสลบแล้วล่วงลงไปเลย
ก็คือไม่ใช่อยู่ในหนึ่งในท่าเต้นนะคะคือล่วงจริง